การนี้ก็มีเสาไฟฟ้าโค้นหักเหมือนกันแต่ว่าเป็นเพราะว่าลมพัดแรงฮะ
และที่น่าเศร้าคือไปทับคนตายด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่น้ำตกพริ้วครับในพื้นที่จันทบุรีฮะ
ต้นไม้ถูกลมพัดแรงไงคุณขวัญคุณผู้ชม
แล้วพอมันล้มเนี่ยมันก็พาดไปเกี่ยวกับสายไฟ
สายไฟมันก็ไปดึงเอาเสาไฟฟ้าหักโค้นลงมา
แล้วบังเอิญว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินชมวิวทิวทัศน
กำลังจะเดินกลับมาที่รถ โครมลงมาทับไปที่ร่างเธอฮะ
แสดงความเสียใจด้วยครับมีคนตายจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนช่วงสายที่ผ่านมาเก้าโมงครึ่งโดยประมาณครับ
ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วที่จันทบุรีเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงฮะ
นักท่องเที่ยวหญิงอายุ หกสิบสาม ปี เป็นอดีตข้าราชการครูเสียชีวิต
ถูกเสาไฟล้มทับร่างของเธอ
ตรวจสอบแล้วเบื้องต้นสาเหตุของอุบัติเหตุลมพัดแรงครับ
ต้นไม้มันเลยไปรั้งเอาสายไฟแล้วไปดึงเอาเสาไฟโค้นหักเปรี้ยงลงมา
ทับร่างของคน รวมแล้วเนี่ยเสาไฟเนี่ยเสียหายหักโค่นทั้งหมด ห้า ต้น
ญาติของผู้ตายที่มาด้วยกันก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขาพากันมาเที่ยวจันทบุรีนะ
มาตั้งแต่ สิบเจ็ด แล้ว สิบเจ็ด ธันวาเมื่อวานไปเที่ยวทะเลกันก่อน
พักที่ทะเลแล้วตอนเช้าเนี่ยก็ตีรถมาเที่ยวน้ำตกบ้างมาตั้งแต่เช้าอะครับ ค่ะ
ผู้ตายก็เดินแยกไปไปถ่ายรูปไปชมวิวและกำลังจะเดินกลับมาที่รถ
ปรากฏจังหวะนั้นเกิดลมพัดแรงแล้วก็เกิดโศกนาฏกรรมขึ้น
และนี่คือครอบครัวของผู้ตายเล่าให้ฟังฮะ
ทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายนะครับ

ครอบครัวยังไม่ได้แต่งงานด้วยใช้ชีวิตตัวคนเดียว
แล้วก็มาด่วนจากไปกระทันหันแบบนี้เสียใจด้วยจริงครับ

เพราะว่าช่วงนี้คนก็ไปเที่ยวกันเยอะถูกไหมฮะ

ว่าจริงๆแล้วมีพายุลมแรงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับต่อเนื่อง
มาถึงเช้าวันนี้ ก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปดูความเรียบร้อยตามจุด
ต่างๆแล้วที่สุ่มเสี่ยงจะเกิดอันตรายไปริดกิ่งต้นไม้เก็บ
กิ่งไม้อะไรต่างๆเพื่อความปลอดภัยแต่ลมมันมาแรงอีกระลอก
หนึ่งแล้วรอบนี้มันล้มลงมาไปเกี่ยวเอาสายไฟแล้วไปดึงเอา

คือทางอุทยานก็เสียใจอย่างสุดซึ้งครับแล้วก็จะอำนวยความ
สะดวกช่วยเหลือครอบครัวของผู้ตายอย่างเต็มที่ตอนนี้ก็เตรียม
ที่จะเคลื่อนร่างของผู้ตายกลับบ้านเกิดที่จังหวัดน่านต่อไป

ไม่น่าเชื่อจริงๆนะคะโอ้โหโชคร้ายมากเลยนะคะ